นี่เปิดปฏิบัติการชื่อปฏิบัติการเนี่ยโอ้โหถอนเขี้ยวราชสีห์ ค่ะ
ล้างแก๊งเงินกู้ดอกโหดและแก๊งนี้นะคุณนะ
ทั้งใช้อาวุธปืนในการข่มขู่แล้วก็โพสต์เอาไว้
บอกใครไม่คืนหนี้คืนสินนะจะเป็นแบบนี้
และที่สำคัญคุณเสนอเซ็กหากลูกหนี้หน้าตาสะสวยหน่อย
แลกกับการปลดหนี้ ไม่ต้องเอาตังค์มาจ่าย

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ทำให้ตำรวจสอบสวนกลาง
โดยชุดฮานุมานกองปราบต้องนำกำลังบุกไปเลยฮะ
บุกไปสองจังหวัดสุราธานีและที่จังหวัดตรังนะครับ
เปิดปฏิบัติการถอนสิฮะถอนเขี้ยวราชศรี
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าทำไมต้องถอนเขี้ยวราชศรี
ปิดล้อมตรวจค้นแก๊งเงินกู้นอกระบบที่มีชื่อว่าราชศรีนอกระบบ
คุณแก๊งเขาตั้งชื่อว่าราชศรีนอกระบบ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเนี่ยต้องถอนเขี้ยว
เขาให้สิ้นซากเลยนะให้สิ้นฤทธิ์เลยนะครับ

เก็บดอกเบี้ยโหดร้อยละสามถึงร้อยละแปดต่อวัน
แก๊งนี้นะไต่เต้ามาด้วยเงินทุนเท่าไหร่รู้ไหมคุณ

ปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนก้าวกระโดดไปถึงสี่ล้านบาท
เพราะอะไรก็ดอกมันแพงขนาดนี้คุณ
ร้อยละสามถึงร้อยละแปดต่อวัน
ถ้าร้อยละแปดต่อวันนะกู้ร้อยเนี่ยก็บวกดอกไป

กู้หมื่นบวกดอกไปแปดร้อยต่อวัน

แล้วก็ใช้กำลังความรุนแรงใช้อาวุธทำร้ายลูกหนี้
ทวงข่มขู่ทุกรูปแบบนะฮะทีนี้ครับเจ้า
ที่ตำรวจนะก็บุกจับกลุ่มได้ คนที่ถูกจับกลุ่มนะคุณนะสิบคน สิบ คนเพราะว่าตรวจทั้งจังหวัดตรังและสุราษฎร์เนี่ยสิบจุด ควบคุมได้ทั้งแก๊งแล้วครับ ชื่อแก๊งเนี่ยคนแรกเนี่ยสำคัญนะคุณนะที่

นายรัตนะอายุแค่สี่สิบปี นายรัตนะเป็นใคร ค่ะ
หัวหน้าแก๊งราชศรีนอกระบบครับ
ทีนี้ฮะพอควบคุมได้แล้วนะครับ
ก็แจ้งข้อหาร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล

ร่วมกันออกเงินกู้เรียกดอกเบี้ยเกินอัตรากฎหมายกำหนด
แล้วก็ซ่องโจรเพราะว่ามั่วสุมกัน

จะก่อตั้งมาเมื่อประมาณเดือนเมษายนปีหกห้านั่นเอง

นายรัตนะเป็นหัวหน้าแก๊งตั้งกลุ่มขึ้นมา
มียอดเงินทุนแค่หนึ่งหมื่นบาท
แต่ด้วยปริมาณลูกค้าแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่เก็บสูงนะฮะร้อยละสามถึง

ตอนนี้ยอดพุ่งทะลุไปสี่ล้านบาทแล้วนะครับในแก๊งกลุ่มนี้นะฮะ
และได้ขยายกลุ่มแก๊งไปทั่วพื้นที่จังหวัดตรัง

เขาบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใคร
เกรงกลัวกฎหมายด้วยในการทวงหนี้
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ
ทีนี้ประชาชนเขาก็แจ้งมา
พอแจ้งเบาะแสมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง

ก็มาตรวจค้นคุณอาวุธนะคุณดูสิ
พบอาวุธปืนทั้งยาวและสั้น
หลังจากนั้นนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนะฮะ
มาขึ้นกรุงเทพเลยคุณ
เพื่อแถลงข่าวถึงรายละเอียดเพิ่มเติมในวันนี้
วันนี้เขาจะมีการแถลงข่าวสำหรับการจับกลุ่มครั้งนี้
เพราะว่าการจับกลุ่มครั้งนี้ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่
อารวาสอยู่ในพื้นที่สุราชแล้วก็พื้นที่จังหวัดตรังนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียหายเกือบร้อยลายเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
เงินกู้ดังกล่าวมักจะโพสต์ภาพใช้ความรุนแรง
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคุณเขียนเสือให้วัวกลัว
หรืออะไรนะข่มขู่ให้คนอื่นเขากลัวเชือดไก่ให้ลิงดูนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเจอลูกหนี้หน้าตาดีหน่อย
เพื่อจะปลดหนี้เพื่อจะลดหนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ

ได้มีการแถลงถึงรายละเอียดของการจับกลุ่มแก๊งนี้ด้วยนะครับ